ไปดูไอเดียเจ๋งเป็นช่างตัดผม

ซื้อรถเมเก่าค่ะไปทำร้านตัดผมแบบเคลื่อนที่
ที่สำคัญเขาเคลื่อนที่ไปบางจุดตัดผมให้ฟรีกับคนพิการด้วย
ดีจังครับ ก่อนจากกัน ฉันเคยให้สัญญา จากลำ
ฟังเพลงแต่เช้ามันก็มีความสุขเนอะ
เสียงกีต้าไพร้อเพราะพริ้ง
และที่สำคัญฟังเสร็จแล้วไปตัดผมกันค่ะ
นี่แหละค่ะเจ้าของร้านก็คือคุณสุรินชุ่มฉ่ำนะคะ
หรือว่าช่างต้นเจ้าของร้านตัดผมไอเดียเจ๋งนะคะ
ก็ร้องเพลงให้ลูกค้าฟังก่อนที่จะ ตกแต่งทรงผมนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนริมคลองชลประธานใกล้
ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชพัฒนสุริน
พบรถเมย์เก่าสีชมพู
มีป้ายชื่อร้านด้วยสุรินบาเบอร์
จอดให้บริการลูกค้าโดดเด่นมาแต่ไกลเลย
เขาบอกว่าเข้ามานี่สังเกตเห็นได้เลยแบบนี้

รถคันนี้ถูกดัดแปลงสภาพด้วยการยกเบาะผู้โดยสารออกทั้งหมด
ปรับพื้นที่สำหรับวางเก้าอี้ตัดผมสองชุดด้วยกัน
แล้วก็ติดตั้งกระจกติดตั้งอุปกรณ์สำหรับร้านตัดผมครบครันนะคะ
อกจากนี้มีรูปศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดังมากมาย
ที่ถ่ายคู่กับช่างต้นก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ขณะที่เจ้าตัวก็โชว์ทักษะนะคะ
ในการตัดผมให้กับลูกค้าอย่างคล่องแคล่ว
ไปทุกที่ที่มีผมเขาติดชื่อไว้ ที่ที่ด้านหลังรถปกติ ครับ
ถ้าเห็นรถแบบนี้จะเขียนว่าไปทุกที่ที่มีทาง
ไปทุกที่ที่มีผม มีผมเนี่ยผมเนี่ยคนขับ
มีผมด้วยแล้วก็มีผมบนศีรษะด้วยนะคะ
ช่างต้นบอกว่าตนเองมีความฝันอยากเป็นนักดนตรี
แล้วก็มีร้านตัดผมเป็นของตัวเอง
ก็ไปเรียนตัดผมตั้งแต่ชั้นม สี่ เลยนะ
แล้วก็เปิดร้านตัดผมอย่างจริงจังจากนั้น
แล้วก็เริ่มต้นด้วยการกู้ยืมเงินไปซื้อรถเมคันนี้มาหนึ่งแสนบาท
ตกแต่งทำเหมือนห้องนอนห้องน้ำ
เปิดบริการเหมือนร้านตัดผมทั่วไปเลย
ก็จะเล่นดนตรีไปด้วยตัดผมไปด้วยนะคะบนพื้นฐานของความพอเพียง
ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ลูกค้าที่มารอตัดเล่าว่าช่างต้นจิตใจดี

บอกพี่เอาแบบนี้เลยครับ
คนถือคนที่ถูกตัดหล่อกว่าในนั้นอีก
ใช่ นี่ต้องเอารูปมาโชว์และช่างต้นจะจัดให้เลยนะคะ เออ
เขาบอกว่าช่างต้นเนี่ยตัดผมให้ฟรีนะคะสำหรับคนชรา

แม้แต่คนที่เดินตามท้องถนนหากพูดกันรู้เรื่อง